ก็ตามปกติแล้วร้านสะดวกซื้อโดยทั่วไป
หรือว่าห้างสรรพสินค้าเนี่ยยกเว้นบางห้างบางโซนของห้าง
เขาก็จะไม่ให้เอาสัตว์เลี้ยงเข้าไป

แต่มีร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งที่จังหวัดสะแก้ว
ผู้หญิงคนหนึ่งอุ้มสุนัขเข้าไปด้วยพนักงานเขาก็ห้าม
พอเขาไปห้ามไปเตือนเธอก็โมโหแล้วก็เหตุการณ์ก็เป็นไปเหมือนกับในคลิปที่เกิดขึ้นครับ
นี่ฮะอันนี้คืออุ้มเข้ามาแล้วนะ คือมาถึงนี่อุ้มเข้ามาเลย ใช่ค่ะ
แล้วพนักงานเขาก็ไปบอกไงว่าเขาห้ามไม่ให้เอาสัตว์เลี้ยงเข้ามา
แต่หาว่าเขาพูดเสียงแข็งใส่ แล้วสิ่งที่ผู้หญิงคนนี้พูดกับพนักงานมันฟังแล้วโอ้โห
อยากจะถามกลับว่าแล้วคุณเป็นใครคะ
เธอบอกว่า พูดจากับพี่แบบนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะโทรไปฟ้องกรมประชาสัมพันธ์

รับรองน้องโดนแน่ โทรไปกรมประชาสัมพันธ์ กรมประชาสัมพันธ์อาจจะงงๆว่า
อันนี้เขาเซเว่นอีเลฟเว่นไม่ใช่เหรอนี่ฮะเราตรวจสอบแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ผู้หญิงเสื้อสีเหลืองคนนี้เข้ามาที่ร้าน
เว่นอีเลฟเว่นสาขาบ้านแก้งอำเภอเมืองจังหวัดสะแก้วนะครับ
แล้วไม่พอใจพนักงานนะครับไปเจอพนักงานที่ตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยเขาต้องตรวจวัดอุณหภูมิก่อนตอนนี้ใช่ไห
แล้วก็ดูเรื่องของการล้างมือด้วยแอลกอฮอลล้างมือเจลล้างมือ
แล้วพนักงานเขาก็บอกว่าไม่ให้เธอเอาสุนัขเข้าไปในร้าน
เนี่ยก็เป็นเหตุการณ์แบบนี้ บอกว่าสุนัขของตัวเองสะอาดนะไม่ได้สกปรก
แล้วก็พาเข้ามาแบบนี้เป็นสิบปีแล้วไม่เคยเห็นมีปัญหา
มาวันนี้น้องจะมามีปัญหาอะไรกับพี่อย่ามาเสียงแข็งกับพี่
ลูกคงลูกค้าที่อยู่ในเหตุการณ์ก็โอ้โหงงกันหมดนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ สุดท้ายก็ไม่ยอมนะ ไม่ยอมเอาสุนัขออกไปนะ เจ้าหน้าที่เขาทำได้ก็คือพยายามเดิน ค่ะ
ตามเพื่อจะบอกว่าเอาออกไปเถอะเอาออกไปเถอะเธอก็เหมือนกับไม่สนใจอะไรถามพนักงานว่า
ไข่ต้มอยู่ไหนเนี่ย เจอคนนู้นก็ ให้ไปเอาของให้
เจอคนนี้ก็ไปต่อว่าเขาแบบนี้ครับแล้วก็เดินออกจากร้านไป
ท่ามกลางความเหนื่อยใจของพนักงานของร้านเขา
ไม่รู้จะทำยังไงนะครับพอออกไปแล้วคิดว่าจะไปแล้วนะ ค่ะ
กลับมาอีกรอบนึงนะ รอบหลังเนี่ยกลับมามาบอกพนักงานว่า
หาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปให้พี่หน่อย ให้เขาไปหยิบบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปให้ แล้วอุ้มหมามาอีกไหม
พนักงานเขาก็ต้องแบบหยิบไปจะได้ไปไปสักทีนึงอะไรประมาณอย่างนี้นะ
แล้วไปเจอผู้ชายอีกคนนึงในร้านบอกไปยกน้ำให้หน่อย
ผู้ชายคนนี้เขาไม่ยอมยกให้ครับคุณเขียนมาสอนเขาแบบเด็ดขาดมาก
เขาบอกผมไม่ยกให้เพราะผมไม่ใช่พนักงานผมมาซื้อของ
ผมเป็นลูกค้าผมมาซื้อของนี่ฮะ
แต่ไม่มีอะไรรุนแรงนะครับทางพนักงานเขาก็พยายามที่จะควบคุม

คนก็วิภาควิจารณ์กันหลังจากเห็นคลิปบอกว่า

คุณต้องปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ของเขา